ขอโทษแล้ว คุณมาร้านนี้
ขอโทษ ขอโทษแล้ว เฮ้ยขอโทษไปแล้วพี่
พูดอะไรนักหนาผมขอโทษแต่แรก แล้ว แค่กลับรถนะพี่ ขอโท ษแล้วแค่กลับรถเอง ฮะ

อันนี้นะไอ้ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูนี่หายกันนะหายกันนะ มึงก็

มึงอะทำไม

กลับรถหน้าบ้านไม่ได้นะคะ
คือเหมือนกับว่ามันจะ

ไปกลับในบ้านเขาเลยด้วยซ้ำนะ

ทั้งพี่เสื้อเขียวที่เขาเดินมาเนี่ยประมาณว่าโอ้โห
คุณเข้าไปกลับรถถึงในในเขตพื้นที่บ้านผมเลยเหรอคุณมาทานอาหารร้านนี้เนี่ย

กลับรถหน้าบ้านไม่ได้หรือเจ้าของบ้านมีความรำคาญมากน้อยแค่ไหน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สามทุ่มค่ะ

อะเมื่อคืนต้นเรื่องเขาเล่าบอกว่า
หนูและครอบครัวไปกินข้าวร้านหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรแถวคลองแม่ลาย

พอดีมันเป็นซอยเล็กพ่อก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ถนนเล็กตรงหน้าบ้านเนี่ยมันกลับรถไม่ได้
เราก็นั่งกินข้าวกันสักแป๊บนึงเขาก็เดินเข้ามาในร้านเลยแล้วบอกรถคันขาวของใคร
พ่อก็ตอบของผมเองครับ แล้วเขาก็เลยบอกว่าไปกลับรถบ้านใครสุ่มสี่สุ่มห้าแบบเนี้ย
ระวังลูกปืนจะวิ่งใส่หัวหรือมีไม้มีหินคว่างใส่รถนะแล้วเขาก็ทำมือไพ่หลังเหมือนเหน็บอะไรเอาไว้
เขาบอกว่าคนที่โต๊ะขอโทษไปแล้วขอโทษไปเป็นสิบครั้งแล้วด้วยซ้ำ
ครับ พอตรวจสอบดูนะคะเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นประมาณสักสองสามทุ่มอย่างที่เธอว่านั่นแหละค่ะ
บอกว่าวันนั้นไปกินข้าววันเกิดน้าน้าเธอมาร้านนี้บ่อยแต่เธอกับพ่อที่เป็นคนขับรถไม่ชินเส้นทางเพราะมันมืด
ซอยเข้าร้านมันก็แคบ
พ่อก็ไม่รู้ว่าร้านอาหารกับเจ้าของบ้านหลังนี้มีปัญหากันหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ
พ่อก็ไปกลับรถแค่เอาหน้าเสียบไปไม่ได้เยอะนะคะไม่ได้เข้าไปแบบถึงใต้ถุนบ้านอะไรเขาเลย
แล้วพอกลับรถออกมาปุ๊บก็มาจอดที่หน้าร้านอาหารนั่งได้ประมาณสิบนาที
เขาก็เดินมาประมาณว่ารถคันขาวรถใครพ่อก็บอกว่ารถผมครับเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหม
เนี่ยกลับรถในบ้านคนอื่นอะระวังลูกปืนจะลอยเข้าหัว แล้วก็ เอ่อ
หินไม้จะปลาไปที่รถพ่อก็บอกว่าขอโทษครับขอโทษครับ
ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาครั้งแรกอ่าพอขอโทษกันแล้วทุกคนทั้งโต๊ะอะ
คือทุกคนขอโทษหมดแต่ก็เหมือนเขาไม่ยอม ซึ่งเธอบอกว่าเธอบอกขอโทษอะ
ทางโต๊ะขอโทษกันไปหลายครั้งแล้วจริงทีนี้ที่เธอเป็นกังวลเพราะว่าเขาเดินเอามือไพ่หลัง
ถืออะไรอยู่มันก็ตกใจไปถามเจ้าของร้านเพราะบ้านเขาอยู่ติดกันใช่ไหมคะ
ครับเจ้าของร้านบอกว่าคนก่อเหตุอะไม่ใช่คนก่อเหตุขออภัยค่ะ
คนเสื้อสีเขียวที่เดินมาโวยวายว่าไปกลับรถบ้านเขาทำไมน่ะเขาเป็นตำรวจ
และที่ผ่านมาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมากับทางร้านนี่แหละ
เป็นตำรวจเหรอฮะเป็นตำรวจค่ะแล้วก็มีปัญหากับทางร้านอยู่บ่อยครั้ง
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าลูกค้าก็ขอโทษไปแล้ว
แต่เหมือนอาจจะเป็นด้วยความที่เรามีปัญหากันบ่อยจนมันคงหยุ่มหยิมยุบยิบไปหมดแล้วอะ

เจ้าของร้านบอกเลยว่าผมว่าผมย้ายร้านหนีดีกว่า

ที่ผ่านมาเคยพยายามคุยแล้วบอกเออพี่ช่วยกั้นบ้านเป็นสัตว์เป็นส่วนดีไหม

ก็ประเด็นคือโต๊ะนี้เลยนะครับโต๊ะสาม
ทีนี้มันมีการขอโทษกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ

ลูกค้าก็มาเรียกว่ามีคนคนหนึ่งเข้ามาอะไรมาด่าอะไรในลูกค้า
ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเขามีเรื่องกัน
หรือว่าในลูกค้ากับลูกค้ามีเรื่องกันจริงแล้วคือก็เป็นฝ่ายหน้าบ้าน
ซึ่งถ้าเขาเข้ามาชี้แจงดีเราก็จะไม่อะไรเลยครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งคนเราเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ

แต่คุณก็น่าจะเข้าใจในเรื่องของกฎหมายดีบ้าง

น้องหนูกลางคืนเด้อพี่อะไรยังไงคือเราเข้าใจ
ถามว่าเราเรามันผิดไหมกับการไปกลับรถที่เขาห่วงห้ามอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจเขาครับแต่คนเรามันอยู่ใกล้กันแค่นั้นเองครับ นี่เป็น
มุมของลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้าน ฟังมุมของคุณพี่เสื้อเขียวที่เขาบอกเขาเป็นตำรวจหน่อยดีไหมคะ เราติดต่อไปคุยเหมือนกันเขาบอกว่าขอไม่ออกสื่อแต่จะให้ข้อมูล คุยกับผู้สื่อข่าวเรา เขาเป็นตำรวจจริงๆและเขามีการรายงานผู้บังคับบัญชาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ยินดีเจรจากลายเกลี่ยต่อหน้าผู้บังคับบัญครับ อ่า อืม เออว่ายังไง ครับ ชา
เพราะไม่อยากเหตุการณ์มันบานปลาย
เขาเล่าบอกว่าตอนเกิดเรื่องมันเป็นยามวิการ
ปกติไม่มีไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในบ้าน
หรือพื้นที่ส่วนตัวอยู่แล้วนอกจากได้รับอนุญาต

เรื่องของชีวิตเรื่องทรัพย์สินเหมือนกัน

เขาก็เคยจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมามาก

ไม่รู้หรอกว่าคนที่เข้ามากลับรถในบ้านอะ

หรือเป็นใครจะมาเอาคืนเขาหรือเปล่า

เพราะคู่กรณีเนี่ยขับเข้ามาในบริเวณบ้านเขา

ไม่มีแต่การตะโกนบอกหรือว่าขอแบบ
ขอโทษนะคะขอกลับรถหน่อยหรืออะไรอย่างนี้
ไม่มีเลยเขาก็เลยเดินมาต่อว่า

ตำรวจรายนี้ก็บอกว่าได้รับคำขอโทษจริงแต่ก็มีคนในกลุ่มใช้ถ้อยคำหยาบคายพูดใส่เขา
เขาก็ไม่พอใจเหมือนกันมันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์โต้เถียงกันแบบในคลิปนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาฟังอะไรอยากให้ฟังมุมเขาด้วยเหมือนกัน
อยากให้ฟังรอบด้านฟังความฝั่งเขาด้วยปัญหาแบบนี้มันเกิดบ่อยครั้ง
คือแล้วผมจะต้องมานั่งรองรับทุกคนบางคนบอกหาว่าผมแรงน้ำใจ
แล้วยังไงอะทุกคันจะเข้ามากลับรถในบ้านผมหมดเลยเหรอ
มันก็เกินไปหรือเปล่าเขาก็บอกแบบนี้นะคะ
คือทางฝั่งเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆบอกว่าเคยบอกให้กั้นรั้วให้เป็นสัดส่วน
แต่ผมว่า คือในมุมนึงมันก็ เอาละ ตำรวจที่เป็นเจ้าของบ้านจะบุกไปหาเขาถึงขั้นนั้นเลย
มันก็แหม่บางทีมันก็เกินไปหน่อยแต่อีกมุมนึงถ้าเกิดจะมีร้านอาหารหรือร้านอะไรก็แล้ว
แต่ที่มาเปิดในระแวกบ้านเราแต่ถึงขั้นเราต้องแบบ โอ้โหต้องมาหาทางป้องกัน
ให้เขามากลับรถมาจอดรถที่บ้านเราความจริงมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทางร้านควรจะบอก
หรือเราควรจะต้องมาป้องกันของเราเองเนี่ยตรงนี้ผมมันต้องไปหาจุดลงตัวกันให้ได้นะ